คุณผู้ชมเรื่องตกใจมันมีอยู่เยอะจากหลายสาเหตุ
ถ้าเกิดเราได้ยินเสียงที่มันชวนให้ขนลุกขนพอง
ชวนให้หลอนชวนให้จินตนาการแล้วก็
เราก็ต้องหานะว่าสาเหตุมันมาจากอะไร
อย่าไปกลัวต้องไปหาให้เจอครับ

ให้ แถมเอง เสียงพัดลมใช่ไหมคะที่เราได้ยิน
เฮ้ย

อารมณ์แบบเนี้ย

มันจะได้แบบเย็นซะหน่อย

แต่ก็ดีนะเหมือนมีเพื่อนอยู่ด้วย
แบบนี้เราต้องแก้ปัญหายังไงดี ปิด

จาระบงจาระบีน้ำมงน้ำมันก็หยอดลงไปสิ

ที่ลูกตา มันไม่เกี่ยว

ถูกต้องค่ะถ้าใช้งานมานาน

อย่าไปประหยัดในสิ่งที่ไม่ควรประหยัดอุบัติเหตุเกิดมันจะยุ่ง
ไม่งั้นจะได้เสียงแบบนี้
พัดลมมีเสียงงงเหมือนกัน